ไปดูเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชกันบ้าง
มีชายคนหนึ่งขับเก๋งฝ่าไฟแดงแหกด่านตำรวจ
กด่านไม่พอคือไปชนกับรถที่ขับสัญจรบนถนน
และเหตุการณ์นี้ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
หลายคนหนึ่งในนั้นถึงขนาดอาการสาหัส
ทีนี้ตำรวจจับกุมตัวได้ค่ะพบว่าปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
ไปดูคลิปหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาไม่พอใจ
นะคะคนคนนี้คือชายคนนี้เขาเมาแล้วขับไง
เดินเข้าไปตบหน้าชายคนนี้เลยนะคะ

คือขับรถไปชนรถพังเสียหายหลายคันมาก
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บหลายคนค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงใกล้เที่ยงคืนของเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งว่า

บริเวณสามแยกพะเนียดถนนพัฒนาการคูขวาง
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

ก็เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลายราย

เพราะว่าอาจจะมีอาการหัวใจหยุดเต้น
ก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจนำตัวส่งโรงพยาบาล
อกจากนี้แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บไปอีกหลายคน
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้าแล้วค่ะ
ทางร้อยตำรวจเอกสารวุฒิฐานการรองสารวัตร
จราจรสพเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่า
ขณะที่กำลังนำเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจเนี่ย
เห็นไหมคะป้ายด่านตรวจพังล้มอย่างนี้เลยนะคะ
มีรถเก๋งคันที่ก่อเหตุมีนายพระสินวงฤโคตร

เขาขับฝ่าไฟแดงมาที่สี่แยกครูวัง

แล้วแหกด่านชนแบรีเออร์ชนเนี่ยค่ะแผงกั้นที่ตั้งไฟตรงนี้นะคะ
แต่ยังดีที่เจ้าหน้าที่ไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะ

จากนั้นไปชนรถจักรยานยนต์และรถยนต์อีกหลายคัน
ตำรวจก็ต้องตามสิคะตามไปจับกลุ่มตัวเอาไว้อะค่ะ
ขณะที่ควบคุมตัวอยู่นายพระสิน
ซึ่งมีอาการเมาเหล้าพูดจาไม่รู้เรื่อง
ก็โอ้โห นั่งอยู่ที่พื้นเนี่ยค่ะพอถูกคุมตัวได้ใช่ไหม
ชาวบ้านที่เห็นไม่พอใจค่ะ
เดินเข้าไปตบ แล้วก็มีการโต้เถียงกันด้วยนะคะ
มีบรรยากาศการโต้เถียงกันเราฟังกันหน่อยค่ะ
ผมยอมรับผิดครับ งั้นมึงยอมรับผิดกับมึงก็ต้องพูดมาก เขาโมโหสิทำใช่ไหมคะ

สูงกว่ากฎหมายกำหนดนะคะวัดได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
กฎหมายกำหนดอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ก็นำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีที่โรงพักค่ะ
หลังจากสั่งเมาแล้วผู้ก่อเหตุคนนี้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่า
ก่อนเกิดเหตุไปร่วมงานสังสรรค์ปีใหม่ของบริษัทค่ะ
ทีนี้พอดื่มกินจนเมาเนี่ยตัวแดงขึ้นเลยร้อยเก้าสิบเก้า
เขาก็ขับรถกลับบ้านมาแล้วก็มาเกิดเหตุแบบนี้
เมาแล้วห้ามขับจริงนะคะคือสติมันไม่ได้
การควบคุมอะไรต่างระยะการกะระยะอะไรมันผิดหมดเลย
ไม่ได้เลยค่ะอย่าอย่าขับเด็ดขาดถ้าไปสั่งสรรค์นะคะ
อ่าแล้วนี่ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เดือดร้อนคนอื่นด้วย
ใช่แล้วก็เดือดร้อนตัวเองด้วยที่สำคัญนะคะ